ได้ยังไงว่าฝนจะตกหรือว่าจะแรงดูพยากรเหรอ?

เขาว่ากันว่าสมัยก่อนมันไม่มีพยากร
มันก็ต้องมีพิธีกรรมต่างแล้วจะให้ดูพิธีกรรมกับพิธีกรรมหนึ่ง
ไม่ได้ดูแค่เรื่องของฝนฟ้าอากาศ
แต่ดูเรื่องของสิ่งของที่หายไปได้อีกด้วย
ว่าแต่มันเป็นพิธีกรรมแบบไหนไปติดตามกันครับ คุณผู้ชมเคยไหมครับเมื่อ
ความเชื่อจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ เริ่มกันที่พิธีเสียงทายฟ้าฝนของชาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นคือพิธีกรรมโบราณของชาวอีสาน
ในจังหวัดชายภูมิกับพิธีที่มีชื่อว่าพิธีเสี่ยงทายฟ้าฝน
ซึ่งพิธีกรรมนี้ถูกจัดขึ้นที่บ้านโนนหัวนา
ตำบลทุ่งนาเหลาอำเภอคอนศาลจังหวัดชัยภูมิ
พิธีนี้จะจัดขึ้นในช่วงบุญเดือนเจ็ดหรือช่วงเดือนมิถุนายนนั่นแหละครับ
โดยพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมของชาวคอนสารกลุ่มชาวไทยโบราณโดยเฉพาะ
ซึ่งจะทำพิธีด้วยเจ้านายหรือนางเทียม
หรือที่รู้จักกันในชื่อของร่างทรงชายหรือร่างทรงหญิง
ซึ่งร่างทรงก็จะทำการท่องบทสวดพร้อมเวียนขัน
วนกันจนครบสามรอบจากนั้นก็จะทำการโยนขันเสี่ยงทาย
หากโยนแล้วขันหงายแปลว่าฝนจะแรง
หากโยนแล้วขันคว่ำแปลว่าฝนจะตกดีนั่นเองครับ
ไปต่อกันที่พิธีเสี่ยงข้องของชาวร้อยเอ็ด
บอกเมียเลย
พิธีนี้ผู้เท่าผู้แก่หลายคนทางภาคอีสานบ้านเห่า

เพราะพิธีนี้เป็นพิธีโบราณมาก
พิธีเสี่ยงคล่องเป็นพิธีที่ใช้ในการเสี่ยงทายเหตุการณ์

เช่นเสี่ยงทายหาสิ่งของที่หายไป
ทำนายเกี่ยวกับการทำมาหากิน
และขับไล่ผีหรือสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากหมู่บ้าน
พิธีนี้จัดขึ้นที่หมู่บ้านโนนปลาเข็ง
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
พิธีจะเริ่มด้วยพ่อเท่าจ้ำ
หรือพ่อหมอทางศัยศาสตร์
ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
ไปเชิญวิญญาณของผีปู่ตามารับรู้ในการทำพิธี
พร้อมกล่าวอัญเชิญเทวดาให้มาเป็นศักดิ์ขีพยาน
พอพ่อเท่าจ้ำเริ่มท่องคาถาปลุกเสกพร้อมนำสุรารสหุ่นเสียงข้อง
และเริ่มทำการเสี่ยงทายหุ่นเสียงคล่องก็จะเคลื่อนไหว
นั่นหมายความว่าวิญญาณได้เข้าสิงแล้ว
หากต้องการอยากจะรู้ที่อยู่ของสิ่งของที่เราไม่รู้
หรือมองไม่เห็นเช่นผีสิ่งของที่หายหรือผู้ร้าย
หุ่นเสียงคล่องก็จะพาผู้จับวิ่งหรือเดินไปหา
โดยผู้จับไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่จับหุ่นไว้หุ่นก็จะพาไปเอง
ซึ่งพิธีนี้เป็นที่พึ่งและที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวอีสาน
ถือเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และหาดูได้ยาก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
ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วต้องคิดซิคิดซิ
และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับจ้า